สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวบันเทิงกันสักหน่อยค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ
ข่าวแรกวันนี้มาปุ๊บก็อกหักปั๊บเลยละกันนะคะสำหรับความรักครั้งนี้
จริงเขารักกันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะของพี่บอยพิษนุ
แต่เห็นว่าสิบปีก็ไปไม่รอดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นหนึ่งข่าวที่น่าเสียดายนะ
ระยะเวลาที่คบกันมาค่อนข้างนานทีเดียวกับแฟนสาวนอกวงการค่ะ
แล้วก็จริงก่อนหน้านี้ก็มีแพลนที่จะมีการแต่งงานด้วย
แล้วก็มีการจะสร้างเรือนหอกับการสร้างครอบครัวเอาไว้แล้วนะคะ
บอยบอกว่าจริงมีการพูดคุยเอาไว้เหมือนกันค่ะ
เป็นที่เข้าใจทั้งสองฝ่ายทั้งตัวเขาเองทั้งแฟนเอง
แม้ว่าจะไม่เปิดปากนะว่าเป็นปัญหาสำคัญอะไรขนาดนั้น
ที่จะต้องทำให้รักสิบปีถึงขั้นถึงทางตันนะคะ
แต่ก็ยืนยันค่ะว่าไม่ใช่เรื่องมือที่สามอย่างที่หลายคนกังขาอย่างแน่นอนค่ะ ครับเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสิบปี เราคบกันเราไม่เคยมีคนอื่นไม่เกี่ยว ในด้วยความที่แบบอย่างช่วงพี่บอยสนิทกับพี่ต้นหอมคนก็มองว่าอาจจะ โอ้ยอย่าไปอย่าไปพ่วงเลยครับอย่าไปพ่วงเลยจริงๆอย่าไปเอาประเด็นต้นหอมมาเกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
เหรอครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันมั้งครับแล้วก็พอมันมาถึงจุดที่มันเป็นทางตันอะไรอย่างเงี้ยมัน
แล้วมันไม่รู้จะไปต่อยังไงอะไรอย่างนี้ฮะ
เราก็เลยแบบคุยกันอะไรอย่างนี้ว่า
ว่าเหตุผลทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะอะไรกัน
แล้วลองปรับตัวกันแล้ว
แล้วก็พอปรับแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็เลยแบบพูดคุยกันแล้วแบบเออลองต่างคนต่างไปใช้ชีวิตดูแล้วกัน
ใจนะผมว่าจริงแล้วผมว่าเขาก็เสียใจผมก็เสียใจอะไรอย่างนี้
ก็มันไม่ต้องบอกหรอกว่ามันมากน้อยแค่ไหน
แต่สิบปีมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีแหละผ่านกันมาถึงสิบปีนะคะ
เชื่อว่าต่างคนก็ต่างรู้ในกันและกันเนาะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นมากันยังไง
เชื่อว่าแม้ว่าจะเลิกรากันไปคุณบอยแล้วก็คุณแฟนเองยังมีความรักอะไรให้กันต่อ
มันเป็นเรื่องราวของคนสองคนนะเขาคบกันมาได้ขนาดนี้แล้วที่สำคัญก็เลิกลากันด้วยความเข้าใจนะคะ
อันนี้เราก็นะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาคอยจับตาดูดีกว่าว่าความรักครั้งใหม่
ช่วงนี้คุณบอยเขาสร้างบงสร้างบ้านนะหลักเป็นหลัก
ยังไม่พร้อมหรอกจะมีใหม่เพิ่งเลิกขนาดนี้นะคะ